เพลงที่สี่
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ

คุณโจ้ร้อง ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน
สะดุด

ไหน ร้องได้แบบนี้คุณผู้ชม

ผิดกับคนที่ ยังไม่ได้เฉลย

พอเฉลยว่าร้องได้เท่านั้นแหละอุ้ยตัวใหญ่เท่าช้างคุณแม่คุณ รู้ใช่ไหม

เนื้อเพลงนี้คุณสดใสรุ่งโพทอง

ก่อนก่อนคุณสดใสจะมาเป็นนักร้องไหมคะหรือว่า

สายันสองของเราวันนี้เปิดศักราชนะฮะ

เพลงที่ห้านี้มีมูลค่า

บริหารการเงินของคุณโจ้ให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแน่ๆสี่หมื่น ถ้าหยุดเลย ครับ
หยุดเลยเดือดร้อนร้อนเงินจัดหยุดรับสี่หมื่นแต่ถ้าพลาดพลั้งร้องเพลงต่อไปนี้ผิดก็ยังเหลือต้องสองหมื่น
แต่ถ้าร้องได้หกหมื่นเลยนี่เอาคิดง่ายตัวช่วยยังอยู่ ถึงเวลาจะใช้เขาใช้ซะ ยังอยู่

ครับ เอาละครับอินโทรเพลงที่ห้าครับมูลค่า หกหมื่น บาท ถ้าพร้อมแล้ว มาเลยครับ
ให้เวลานะฮะไปทบทวนให้ดี
ทั้งห้าท่านของดิฉันค่ะเป็นไงคะถ้าเป็นเพลงจังหวะแบบนี้
เป็นเพลงแบบว่าลูกทุ่งยุคเก่าจะถามใครได้ล่ะคะคุณป่า

ก็ต้องถามคนเก่าเก่าค่ะแล้วคนเก่าตรงนี้มีใครอะ
นั้นเขารู้ไปถึงสมัยกรุงสุโขทัยเลยนะ

เพลงนี้เรียนถามคุณพี่หนูตรีว่า
พอจะคุ้นชินหูบ้างไหมมั้งคะ
เพลงนี้ผู้ชายร้องจีบหนูตีบ่อยมาก

เพลงนี้เป็นเพลงจีบคุณหนูตรี
และเป็นเพลงไพร้อเพราะพริ้งเหมาะกับคุณหนูตีมาก
ต้องเป็นเพลงของพี่ตายเพ็ญพักแน่เลยอะ

ตายไปเถอะ ไม่ไปหา รอเล่น
ก็อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมาก

ถึงเวลาหรือยังที่เขาจะต้องใช้ตัวช่วย

แต่ไปถามเจ้าตัวก่อนว่าจะเอายังไง

สถานการณ์น่าจะบีบคันอีกแล้ว

อินโทรเพลงที่ห้า
มูลค่าหกหมื่นบาท

ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
นด์

การตัดสินใจที่เพิ่งเคยเห็นคุณโจ้

ตัวช่วยอย่างที่บอกไปแล้วในหลายครั้งนะฮะ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยฟังเพลงโจทย์ได้หนึ่งท่อน

อยากได้ตรงที่ข้ามไปเลย

ไม่ใช้

ไม่ใช้ ไม่ใช้นะฮะไม่ใช้จริงนะ
คุณต้องคิดว่าคุณร้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

นี่มันครึ่งทางแล้วตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้
คือใช้ก็ได้นะเป็นผมอันนี้ไม่รู้

อีกเหรอคะ ตอนนี้สถานการณ์บีบคั้นขนาดนี้
คุณโจ้ยังบอกว่ามันยังไม่คับขันพอ

เกินคาดคาดไม่ถึง
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า เพลง มาครับ

เพลอใจไฟปองจึงมอง
เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทนฟังคำย้ายมา
เสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา
ข้ามีก็เพียงดอกหญ้า
เจ้าดอกฟ้างามเด่น
รักจริงจากพี่ชาวดิน
อยู่พิน จึงมองไม่เห็น
ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้น เงินตรา โอ้ยผ่านช่วงเวลาแห่งความ
หวาดเสียวนะฮะ ไปแล้ว เสียวแห่ง ค่ะ มาสู่ช่วงเวลาเสียวยิ่งกว่า
ความกดดันต่าง นี่ข้างล่างเป็นไง
ล่างเนี่ยพอเนื้อพอคุณโจ้เริ่มร้อง

ก็เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับ
สำหรับการมาแข่งในรายการร้องได้ให้ล้าน

ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบอีกแก ตัวเริ่มเล็ก
ตัวเล็กลงอีกแล้วบีบคัน
ตอนนี้มาถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะได้รู้กัน

ว่าเขาจะผ่านเพลงที่ห้านี้ไปได้หรือไม่ครึ่งทางแล้ว

ลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
คุณโจ้ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ถ้าคุณโจ้ร้องได้คือร้องไม่ผิดแม้แต่คำเดียว

และสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน